มีข่าวไม่นานนะฮะเรื่องจุดกลับรถใต้สะพาน
แล้วก็ชายหนุ่มคนนึงที่ตรงไปเนี่ย

แล้วรถก็ตกคลองเสียชีวิตนะนะ

ล่าสุดมีเหตุการณ์เกิดขึ้นคืนที่ผ่านมาที่ฉะเชิงเศร้า
ซ้ำรอยเหมือนกันเด๊ะเลย
รถเก๋งคันนี้ตกลงไปในคลองนะฮะ ค่ะ
หน้ารถหัวรถเนี่ยทิ่มลงไปนะครับ
และผู้หญิงคนขับเนี่ยมาคนเดียว
ติดอยู่ด้านในออกมาไม่ทันนะฮะ

พยายามช่วยปั๊มหัวใจช่วยชีวิตอย่างเต็มที่
แล้วสุดท้ายช่วยไม่ทันจริงเธอเสียชีวิตนะฮะ
คือในที่เกิดเหตุจะมีพวกกระป๋องบงกระป๋องเบียร์อะไรเนี่ย

เราได้คุยกับคุณแม่ของผู้ที่เสียชีวิตแล้ว

บอกว่าลูกสาวไม่ได้ว่าเมาแล้วขับดื่มเบียร์

เขาซื้อเอาไว้เตรียมไว้จัดเลี้ยงปีใหม่
จังหวะเนี่ยรถเนี่ยมาตกคลองนะครับท่านผู้ชมครับ

ตรงจุดสะพานข้ามคลองแขวงกลั่นล่าง

ในพื้นที่อำเภอบ้านโพจังหวัดฉะเชิงเศร้า

รถเก่งคันนี้นะฮะฮอนด้าแจ๊สสีส้มนะครับ

ผู้ที่เสียชีวิตชื่อนางสาวอาจารีอมรรัตนพันธ์
อายุสี่สิบสองปีเป็นคนขับรถ
ตอนที่พลเมืองดีเห็นเหตุการณ์แล้วพยายามช่วยดึงตัวออกมาเนี่ย
หมดสติจมน้ำอยู่ในรถ
ดึงตัวขึ้นมาพยายามช่วยปั๊มหัวใจ
กู้ภัยก็รีบนำตัวส่งโรงพยาบาล

เสียชีวิตเบื้องต้นคาดว่า
น่าจะไม่ชินเส้นทางคิดว่าเป็นทางตรง
เพราะว่าไม่ได้ขึ้นสะพานแต่ว่าขับเนี่ย
ด้านล่างสะพานแต่มันคือจุดยูเทิร์น
แต่ไม่มีราวเหล็กไม่มีบารีเออร์กั้น
เดี๋ยวรอฟังที่คุณแม่ของผู้ตายบอกนะครับ

เรามีภาพตอนที่ขับรถมุ่งไปทางตรงนี้ นี่คือกลางวันนะ ค่ะ อ่า
แต่เหตุการณ์เกิดขึ้นเมื่อคืนเที่ยงคืน เห็นขวามือมีสะพานไหมฮะ ค่ะ
สะพานข้ามคลองเนี่ยข้าม แยกเนี่ย ด้านล่างเป็นคลอง ค่ะ อืม ค่ะ
แน่นอนว่าข้างล่างคือจุดกลับรถอืมถ้าขับมาเนี่ย
แล้วคนไม่รู้ว่าเส้นทางนี้มันเป็นแค่กลับรถเท่านั้นตรงไม่ได้
เจอคลองแล้วมากลางคืนค่ะมันไม่มีราวเหล็กอะไรกั้น
มีป้ายยูเทิร์นอยู่เนอะอ่าแต่อันนี้ตรงเนี้ยจุดนี้
กลางวันยังดูเหมือนเลย เหมือนว่าจะตรงไปได้ ค่ะ เหมือนตรงไปได้อะ
กลางคืนเนี่ยมันจะมืดแล้วกลืนไปหมด แล้วมันมองไม่เห็นน่ะนะคะ
คุณอาจารีเมื่อคืนนี้ขับรถมาก็เลยตกลงไปในคลองเสียชีวิตนะครับ
มีพลเมืองดีสองคนนะครับเป็นพี่น้องกันก็คือคุณสมคิตและคุณสมศักดิ์เมื่อคืนนี้เนี่ย
ไปช่วยนะฮะบอกว่าได้ยินเสียงรถตกน้ำอยู่แถวนั้นพอดีก็ออกมาดูกัน
เห็นรถเนี่ยหัวปักลงไปท้ายรถเนี่ยชี้ขึ้นมานะครับ
ก็เลยเข้าไปทุบกระจกด้านหลังแล้วมุดเข้าไปคนขับรถเป็นผู้หญิง
คว่ำหน้าจมอยู่ในน้ำและน้ำที่ทะลักเข้ามาในรถ ก็ดึงตัวขึ้นมาบนฝั่ง
แล้วก็ช่วยปั๊มหัวใจแต่สุดท้ายไม่ทันเสียชีวิต
คลองตรงนี้น้ำลึกประมาณสี่เมตรครับ คือพลเมืองดีบอกว่ารถยนต์คันนี้
ไม่ใช่ครั้งแรกนะฮะก่อนหน้านี้จุดตรงนี้เนี่ย
เคยมีจักรยานยนต์เนี่ยขี่เลยพุ่งตกคลองมาแล้วสี่รายด้วยกัน
มาเร็วมากอะ
ลงไปพี่ชายเป็นคนเข้าไปข้างในผมเป็นคนเปิดประตูข้างนอก
เขาเป็นคนช่วยออกมา ใช่เขาอุ้มออกมาอุ้มมาคือว่าหน้าฝั่งเนี้ย
เปิดหมดเลยเปิดแบบว่าแบบช้ำไปรอยช้ำอะแบบว่า
คือว่าอาการหนักขาเขอก็หักหมดยังหายใจอยู่
เส้นทางก็คือผมคิดว่าถ้าเขาขับมาเร็วมีสติดี
มันก็คงได้แต่สัญชาติยานของคนคือไฟคือสำคัญ
ไฟบนสะพานไม่มีแต่มีทางด้านล่างไง
สัญชาติยานก็คือบนสะพานไม่มีไฟทำเสร็จหรือยัง ใช่ไหม
เขาก็ต้องเบี่ยงซ้ายลงมาคือวิ่งตรง แนวกั้นมีไหมคะ?
หรือว่าเห็นถนนฝั่งตรงข้ามเลยเห็นตรงข้ามเลย
แต่หลังจากที่เกิดเหตุเนี่ยเจ้าหน้าที่เอาแท่งเหล็กเอาบารีเออร์มากั้น
แล้วนะฮะวันนี้ที่ทีมข่าวของเราลงพื้นที่ไปนี่ครับ
เป็นแบรีเออร์นะฮะ คุณชมพู่สรรพัฒน์ผู้สื่อข่าวของเราลงพื้นที่ไป
ขับมาถึงตรงนี้เนี่ย บอกให้ตรงไปได้นะฮะ
เดี๋ยวลองดูนะฮะที่คุณชมพู่ได้ทดลองดูตรงนี้นะครับ มันไม่บอก จี พี เอส ไม่มีการ อันนี้เป็นการสาธิตนะคะ โดยใช้ จี พี เอส ในการปักหมุดไปที่เส้นทางจังหวัดฉะเชิงเทราโดยผ่านจุดเกิดเหตุ มาดูกันว่า
จี พี เอส เนี่ยจะบอกให้มีการกลับรถใต้สะพานหรือไม่หรือจะมีการให้ขับตรงไปจนกระทั่งตกคลองที่เกิดเหตุ
ในการเดินทางกลางคืนหรือแม้กระทั่งกลางวันเองก็มีโอกาสเสี่ยง
เสี่ยงในการที่จะขับรถพุ่งตกคลองด้านหน้าค่ะ

มันก็มีโอกาสที่คนที่ไม่ใช่คนต่างไม่ใช่คนในพื้นที่เป็นคนต่างถิ่นมา

แล้วต่างจังหวัดกลางคืนมันมืดมากจริงนะคะ

ท่านผู้ชมครับวันนี้ครอบครัวของนางสาวอาจารีนะครับ
ที่เสียชีวิตมาทำพิธีเชิญดวงวิญญาณที่จุดเกิดเหตุนะครับ

คือทางคุณแม่กับน้องสาวเนี่ยบอกว่าเมื่อวานนี้
นางสาวอาจารีขับรถจากกรุงเทพมาหาลูกค้าที่อำเภอบ้านโพที่ฉะเชิงเซา

คงไม่ได้ใช้เพราะว่าเธอลืมโทรศัพท์มือถือไว้ที่ร้านอาหารด้วยนะครับ

แล้วที่นี่เนี่ยเพิ่งเดินทางมาครั้งแรกคาดว่าคงจะหลงเส้นทาง
ขับมาเนี่ยคิดว่าเป็นทางตรงไปได้ไม่ได้ขึ้นสะพาน
ไม่ได้ดื่มแล้วขับเมาแล้วขับแน่นอน
พวกกระป๋องเบียร์ที่ตกในที่เกิดเหตุหรือว่าในรถเนี่ย
ผู้ตายซื้อมาเพื่อเตรียมเอาไว้จัดเลี้ยงช่วงปีใหม่จัดเลี้ยงให้กับลูกค้า

ว่าหลงทาง เพราะว่าโทรศัพท์หล่นไว้ที่ร้านอาหาร เขาเลยไม่มีโทรศัพท์แล้วเขาอาจจะ
ทางเงี้ยค่ะ เขาก็เลยเหมือนขับแล้วอาจจะหลงทางแล้วก็เลยกลับรถหาทางกลับบ้านอะไรอย่างเงี้ยค่ะ มาทำงานพื้นที่อำเภอบ้านโป่งใช่ไหมคะ แล้วก็จะกลับบ้านที่ ปกติเขาใช้เส้นทางนี้ประจำไหม น่าจะใช่ จะกลับบ้านที่กรุงเทพ ไม่ไม่เคยเลยเขาไม่
เคยมา ดีนี่ลูกค้านัดให้มาที่นี่ ปกติเขาไม่ได้มาอยู่ที่นี่อยู่แล้ว ของขวัญปีใหม่ เขามาเลี้ยงลูกค้า
ตอนนี้ครอบครัวก็รับศพไปตั้งบำเพ็ญกุศลที่วัดศรีเอี่ยมบางนากรุงเทพนะฮะ